นะครับเอามารีแมชกันในเวทีมวยไทยรัฐเพราะว่าต่อยกันที่อุทัยธานีแล้วมีปัญหานะครับ
มาดูกันครับว่าความฟิตของทั้งสองคนนั้นดีพอที่จะเป็น
เสาร์นี้แฟนๆได้ดูของดีเลยนะครับ

ค้นกันมานะครับเพราะว่าไข่วันเล็กแพ้มาที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครั้งนี้มีความหมายครั้งที่ผ่านมาเพราะว่ามีเข็มขัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
ของศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นเดิมพันด้วยนะครับ
ว่าไปแล้วมวยคู่นี้ก็แหมจังหวะฝีมือดีทั้งคู่นะครับ
แต่ว่ากระดูกมวยประสบการณ์จะอยู่ที่นพกิจครับ
แล้วก็ไข่หวานเล็กเองแข้งซ้ายก็หนักใช่เล่นเลยนะครับ
หมัดซ้ายก็คมมากๆครับ
ส่วนบรรดาเซียนมวยให้ทัศนะของคู่นี้ไว้อย่างไร

ส่วนทัศนาเซียนนี่เสียงแตกอีกแล้วนะครับตามระเบียบ
เริ่มจากพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้พี่หนุ่มเดินสายพี่บอลใต้
ชูทางด่วนพี่เอกปัตตานีพี่หนุ่มบังกะดีพี่จิมมี่ไฟแรง
บอกว่าชอบนพกิจเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรง
วงในไล่แขนกดแขนปล้ำตีเสียดสีไปปลายดีกว่าครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งประกอบด้วยพี่บักโจ้โคราช
พี่ชายมินบุรีพี่ฮักเก๋าพี่เจ๋งเด่นชายภูมิ
บอกว่าชอบไข่หวานเล็กเพราะว่าเป็นมวยซ้ายเหมือนกัน

รูปร่างได้เปรียบลอยกว่าหน่อยวงในขวางหน้าค้ำแทงเจ็บ
สรุปทัศนะจากเซียนชื่อดังของเมืองไทย
ก็ปรากฏว่าชอบหัวใจท่าทรหดของนพกิจเจ็ดคน
แล้วก็ชอบความเร็วของไขหวานเล็กสี่คน
แล้วแฟนหมัดมวยทางบ้านชอบใคร
ลุ้นพร้อมกันผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีเสาร์นี้
มีนัดกันนะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ